ส่วนเรื่องของการสังหารยุติธรรมจังหวัดพังงา
สุดค่ะศาลจังหวัดปากพนังนะคะก็ได้มีการอนุมัติออก
หมายจับแล้วคนร้าย ห้า คนด้วยกันนะคะ
จับกุมได้แล้ว สาม คนค่ะ ส่วนอีก สอง คนก็ยังคงหลบหนีอยู่
โดยผู้ต้องหาทั้งสามคนยอมรับสารภาพว่า
ถูกหัวหน้าแก๊งใช้ปืนจ่อศีรษะ
แล้วก็บังคับให้ใช้ไม้หน้าสาม
ทุบตียุติธรรมจังหวัดพังงาอย่างโหดเยี่ยมค่ะ
ศาลจังหวัดปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
นุมัติหมายจับผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุ
ฆ่านายชวีอินทระยุติธรรมจังหวัดพังงาแล้ว ห้า คนนะคะ
หนึ่งในนั้นนั่นก็คือนายอดีศักดิ์ทองสมจา
แล้วก็มีประวัติเป็นหัวหน้าแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
โดยตำรวจติดตามจับกุมได้แล้ว สาม คนนะคะ ที่เหลืออีก สอง คนนั่นก็คือ

แล้วก็นายสุวัสดิ์มารวัฒน์
ทั้งสองคนตอนนี้ยังคงหลบหนี
โดยหลบหนีไปพร้อมกับรถกระบะของผู้เสียชีวิตค่ะ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสามคนที่จับได้ก่อนหน้านี้
ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีแล้วค่ะว่า
เกิดจากนายอดีศักดิ์นั้นแค้นใจ
จับได้ว่าแฟนสาวของตัวเองได้มีการแชททางเฟซบุ๊ก
กับนายชวีหรือว่ายุติธรรมจังหวัดพังงานะคะ
ก็เลยวางแผนให้แฟนสาวโทรศัพท์ล่อลวง
ให้นายชวีออกมาพบที่บ้านพักหลังเกิดเหตุ
ร่วมเสพยาเสพติดย้อมใจจนเมาได้ที่
และเมื่อนายชวีมาถึงจุดเกิดเหตุ
ก็เลยจับใส่กุญแจมือแล้วก็ใช้เชือกมัดมือมัดเท้าแล้วพาไปรุมซ้อม
โดยนายอดิศักดิ์ได้ใช้ปืนจ่อศีรษะบังคับให้ใช้ไม้หน้าสามทุบตีนายชวีจนหมดสติไป
กระทั่งกลางดึกค่ะนายอดีศักดิ์ซึ่งอยู่ในอาการเมายาอย่างหนักนะคะ
ก็ได้มีการลงมือทุบตีนายชวีแบบไม่ยั้งอีกครั้งจนเสียชีวิตคาที่ทั้งที่สวมกุญแจมืออยู่นะคะ
ก่อนที่จะนำศพไปโบกปูนยัดใส่ถังน้ำมันแล้วก็นำไปโยนทิ้งคลองบางจาก
ก่อนที่จะแยกย้ายกันหลบหนีไปตำรวจคาดว่านายอดิศักดิ์
น่าจะนำรถกระบะของผู้ตายไปขายแล้วก็หลบหนีไปพร้อมกับแฟนสาวค่ะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะตำรวจได้หลักฐาน
ชิ้นสำคัญนั่นก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ติดตั้งอยู่บริเวณริมถนนหน้าสถานีตำรวจภูทรเชียนใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชที่สามารถบันทึกภาพของนายชวี
ขณะขับรถกระบะไปจอดรับหญิงสาววัยประมาณ ยี่สิบ ปี
ที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มาพร้อมกับนายวีระเดชแปะดำ
ผู้ต้องหาที่จับได้ก่อนหน้านี้
โดยหลังนายชวีลงจากรถก็ได้ไปยืนที่ศาลาริมน้ำ
กระทั่งนายวิรเดชแล้วก็หญิงสาวมาพบแล้วก็ขับรถตามกันไป
ก่อนที่นายชวีจะถูกรุมทำร้ายจนเสียชีวิตในที่สุด
ด้านพลตำรวจตรีวัญชัยเอกพรพิษผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเปิดเผยว่า
สืบสวนสอบสวนในคดีนี้มีความคืบหน้าไปมากพอสมควร
พยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่สามารถรวบรวมได้ในขณะนี้
เชื่อว่าจะสามารถดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้หมดทุกคน
แม้ว่าบางส่วนตอนนี้ก็ยังคงหลบหนีอยู่นั่นก็คือสองคนที่เหลือนั่นเองนะคะ